นนทบุรีครับปกติเราเคยได้ยินภูมิแพ้เสียงแตรใช่ไหม อ่าฮะ
อันนี้แพ้ไฟสูง ใช่ อ๋อคือไฟสูงไม่ได้
ปั้นกับปั้นกับอุ้มเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมาทีนี้เขาก็เปิดไฟสูงเหมือนเปิดทางไว้
ครับมีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าคันหนึ่งเนี่ย ไอ้คันนี้แหละ ค่ะ
เจอไฟสูงแล้วโอ้โหหงุดหงิดขึ้นมาคุณผู้ชมฮะขี่ตามไปแล้วไปทำร้ายทั้งปั้นทั้งอุ้มเลย
อันนี้คลิปจากชาวบ้านนะคุณผู้ชมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้นะ
แต่ว่าเขาถ่ายไว้ไกล มันอาจจะดูยากหน่อยคุณผู้ชมเนี่ย
ที่วงไว้นั่นน่ะ ค่ะ เป็นมอเตอร์ไซค์ครับ อ่า มาดักกันแล้วฮะ
เหมือนมาดักรอดักอยู่ตรงนี้คือหน้าร้านสะดวกซื้อแยกวงเวียนวัดสะพานสูงอำเภอปากเกร็ดที่นนทบุรี
ค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกัน
เจ็บไปสองคนนะคือปั้นอายุสิบเจ็ดปีคนนี้นี่หนักฮะโดนแทงทะลุปอดอะ
อาการสาหัสเลยอีกคนคืออุ้มอายุสิบหกปีถูกฟันข้อมือบาดเจ็บเล็กน้อยนี่
เอาขึ้นรถพยาบาลไปแล้ว ตำรวจภูธรชัยพฤกษ์ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
ไปเจอเศษขวดเบียร์แตกระจายตามถนนครับ เนี่ยขวดเขียวๆเนี่ย
แล้วก็มีมีดไดย่าเล่มหนึ่งตกอยู่ริมทางเท้าด้วยแล้วก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุ
จอดทิ้งไว้เจ้าตัวเนี่ยหนีไปครับสภาพรถก็คือโดนมีดฟันด้านหน้าพังยับ
ตำรวจก็เลยยึดรถไปไว้ที่โรงพักเพื่อตรวจสอบก่อน เมื่อวานนี้ครับ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ ไปยังที่เกิดเหตุคุณผู้ชมฮะ
ไปได้วงจรปิดมา เป็นภาพวงจรปิดบริเวณข้างร้านสะดวกซื้อ
จะเห็นมอเตอร์ไซค์ของอุ้มนี่ อุ้มกับปั้นเนี่ยขี่ตามกันไป
ไม่นานนักครับ มีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง ครับ
เป็นมอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุเนี่ยลูกศรแดงขี่ตามไป
สักพักเห็นคนในตลาดเนี่ยเดินออกมาริมถนนคุณผู้ชม
เหมือนพวกเขาจะเห็นว่าเฮ้ยมีการทำร้ายร่างกายกัน
และเป็นช่วงที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยทำร้ายคนเจ็บไปแล้ว
ก็คือปั้นกับอุ้มครับ หลังจากนั้นจะมีผู้หญิงสองคนนะ อืม
ที่ยืนมาดูเหตุการณ์เนี่ยแล้วก็พากันวิ่งหนีไป
แล้วจะเห็นวัยรุ่นอีกสองคนวิ่งตามหลังผู้ก่อเหตุไป
ผ่านไปไม่ถึงสองนาทีวัยรุ่นสองคนนี้เนี่ย
คุณผู้ชมลูกศรแดงนั่นน่ะวิ่งกลับมาจุดเดิมครับ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดของร้านโทรศัพท์มือถือเนี่ย
จับภาพผู้ก่อเหตุสองคน วิ่งตัดหน้ากล้องไปได้ครับ
นี่วิ่งไปแล้ว หลังจากนั้นทั้งคู่วิ่งขึ้นไปชั้นสองของอาคาร
ซึ่งด้านบนเนี่ยมันเป็นร้านอาหารครับ
สักพักสองคนนั้นก็วิ่งกลับลงมาชั้นหนึ่ง
แล้วก็เดินหนีไปด้านหน้าอาคารส่วนเจ้าของร้านเมื่อกี้เนี่ยปิดเลย
ปิดร้านเลยกลัวฮะ ทีนี้ไปถามแม่ของนายปั้นหนึ่งในคนเจ็บหน่อย ค่ะ
คุณแม่ดวงพรเล่าให้ฟังว่าลูกชายแม่เนี่ยตอนนี้สาหัสเลยนะ

ลูกแม่ก็เล่าให้แม่ฟังบอกผมไม่รู้จักผู้ก่อเหตุมาก่อนเลย
ช่วงที่ผมขี่รถกลับบ้านเนี่ยผมมาเปิดไฟสูงไว้
คาดว่าแสงไฟเนี่ยมันคงสาดไปยังรถของผู้ก่อเหตุ
เขาก็เลยไม่พอใจก็เลยขี่ไล่ตามมา ค่ะ
แล้วก็ลงมือเอามีดมาแทงผม
ส่วนอุ้มอุ้มอีกคนนึงก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ

ผมกับปั้นเนี่ยขี่รถออกไป
ไปกันคนละคันนะระหว่างทางเนี่ย

เปิดไฟสูงแล้วก็ขี่แซงรถของผู้ก่อเหตุไป

ตะโกนถามว่าเปิดไฟสูงใส่ทำไม
ก็เลยขับรถไล่ตามมาจนกระทั่งเกิดเหตุทำร้ายกันครับ
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะเร่งแกะรอยคนร้ายจากภาพวงจรปิดที่พวกเราได้เห็นกันนี่แหละคุณผู้ชม
แล้วจะหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อจะนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วเลยครับ